สำหรับกรณีที่มีวัยรุ่นไปเที่ยวงานแสดงสินค้า
ที่บ้านเกิดที่จังหวัดชายภูมิเลยแต่ว่าตำรวจก็ตามจับตัวได้ในที่สุดนะคะ
ล่าสุดคุมตัวมาเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่า
มีปัญหากับคนเจ็บในงานแต่เขาบอกว่าตอนที่เข้ามาเจอหน้าแม่ของผู้บาดเจ็บอะ
ค่ะ ไม่ได้มีท่าทีเสียใจหรือว่าสะทกสะท้านแต่อย่างใดอะ
คุณผู้ชมติดตามกันหน่อยนะคะตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีเขาแถลงข่าวจับตัวนายชัยยนต์เมียกขุนทศหรือว่านายฉุย
ผู้ต้องหาที่ร่วมกับเพื่อนก่อเหตุใช้เหล็กขูดชาร์ปแทงนายพีรวัตรสง่าศรี
วัยรุ่นที่มาเที่ยวงานแสดงสินค้าจนได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ ทันทีที่อันนี้ก็เป็นจำลองเหตุการณ์นะคุณผู้ชมเนี่ย
เหตุการณ์อยู่ที่งานแสดงสินค้าเนี่ยแหละค่ะเอาเหล็กขูดชาร์ปแทงเขาแล้ววิ่งหนีไปเลย
มีการรุมทำร้ายก่อนด้วยนะ จากนั้นเนี่ยหลังจากที่หนีไปที่บ้านเกิดของตัวเองที่
ชัยภูมินะคะตำรวจก็ตามจับตัวมาได้ ทันทีที่นายฉุยเนี่ยถูกนำตัวเข้ามาในห้องแถลงข่าวนะคะ
ค่ะแม่ของผู้บาดเจ็บเนี่ยนะเอามือเนี่ยเห็นไหม ชกเข้าไปที่หน้าอกด้วยความแบบคับแค้นใจอะ
ว่ามาทำร้ายลูกเขาทำไมทำร้ายลูกเขาเกือบตายอะ ซึ่ง อันนี้เป็นคำเป็นเป็นเป็นสิ่งที่นักข่าวเราเขียนมานะคะ
เขาบอกว่าตลอดการพูดคุยเนี่ยนะนายฉุยไม่ได้มีท่าทีเสียใจหรือหวาดกลัวกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปเลย
แล้วก็อ้างบอกว่าเขามีปัญหากับคนเจ็บในงานแล้วเขาก็เมาด้วยก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาก่อเหตุหรอก
ส่วนอาวุธก็ไม่ได้เตรียมมาหาเอาแถวนั้นแหละค่ะ
มีปัญหาอะไรกันมาก่อนไหมครับ พูดดัง
มีแค่ข้างในงาน มีกับเขาเหรอมีกับคุณคนที่โดนแทงเลยเหรอ ครับ ใช่เหรอ
ไม่มีครับ ไม่เคยมีเรื่องมาก่อน ไม่มีคน ไม่เคยมีปัญหามาก่อนเข้าใจผิด
คนในกลุ่มมีปัญหากันมาก่อนไม่ได้นั้นนะที่อ้างว่ามีปัญหากับคนในกลุ่มนะฮะ
ตอบได้ตอบได้ เมาหรือว่าผมว่า มีแค่ในงานครับ ครับ มีแค่ในงาน
ทำไมถึงตัดสินใจไปทำอะไรถึงในงานขนาดนั้นฮะ เมาครับ เมา
ปกติไม่ได้พกอ้าวแล้วทำไมมันอยู่กับตัวเราได้ตลอดอะ
ตั้งแต่เมื่อวานที่บ้านเกิดที่ชายภูมิ
เรื่องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
ขณะนี้กำลังสืบสวนขยายผลตามจับกลุ่มคนก่อเหตุที่เหลือมาด้วยนะคะ
หลังการแถลงข่าวเสร็จเนี่ยผู้ต้องหายังมีการเปลี่ยนใจกลับคำให้การด้วย
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วไม่ยินยอมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ

แต่ว่าเบื้องต้นนะคะอัปเดตความคืบหน้าอาการผู้บาดเจ็บหน่อยละกันนะคะ
นายพีรวัตรเนี่ยคือผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีได้ไปเยี่ยมด้วยตัวเองเลย
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วพูดคุยตอบโต้ได้แล้ว
แล้วพอรู้ว่าตำรวจจับคนร้ายได้แล้วก็รู้สึกดีใจ